จะพาไปดูกันต่อนะคะกับพระเอกหนุ่มคนนี้คุณอ๋อมอักภัณฑ์
โอ้เมื่อวานไปเจอมานะคะดิฉันก็งงนี่เลยแฟชั่น
เขาจะรับประทานอาหารแล้วลืมเอาผ้าเช็ดปากออก คือจะบอกว่าแฟชั่นผู้ชายสมัยนี้ก็ก้าวล้ำมากนะคะ
งงกับชุดเขามาก กลัวแล้วแม่จ๋า
ใจนะคะรวมไปถึงเรื่องความรักนะคะ
ต้องยอมรับว่าคุณอ๋อมเนี่ยเป็นพระเอกที่มีแบบสาวมาผัวพันเยอะ
บางทีนะคะที่ฉันไปทำข่าวก็งงว่าตกลงแล้วนางคุยกับใครอยู่นะคะล่าสุดก็เป็นน้องไหมแพลนั่นเองนะคะ
นี่เลยคนนี้ค่ะเล่นละครด้วยกัน

หมายถึงว่าแซวเล่น

ก่อนหน้านี้นางก็คุยกับคนที่ชื่อฝนอีก

ดิฉันจะพาไปเปิดใจเรื่องที่มันติดอยู่ที่คอเขาด้วยค่ะ
ว่าเขาจะทำอะไรกันแน่ไปฟังเลยค่ะ

คือต้องบอกว่าสถานะตอนนี้เราเพิ่งเริ่มคุยกัน
นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากนะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดอะไรไม่ได้เร่งรีบ
ใช้ชีวิตตามปกติคือใครเห็นก็เห็น

ที่เป็นแบบมีเหมือนเป็นโบเหมือนแทนไทยอะไรอย่างนี้
ก็เป็นแฟชั่นใหม่แล้วก็ไม่เคยแต่งแฟชั่นแบบนี้เหมือนกัน

ดิฉันว่ามันเหมาะกับผู้ชายยุคนี้นะคะ
เวลาเจอสาวสวยอย่างเชอรี่อย่างนี้

กำลังจะพูดเลยว่าน่าจะเอาไว้ซับน้ำลายหรือเปล่า
นะคะก็ถือว่าเป็นแฟชั่นละกัน
คุณผู้ชายสมัยนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเนาะ

คุณอ๋อมเขาก็ตามนั้นนะคะ

คุยกับใครก็ต้องแบบว่ามุมลับนิดนึง
เขาคุยทีละคนไหมเอางี้พี่แจ๊ค เขาคุยทีละคนไหม ค่ะ อะไรนะคะ ก็เหมือนฟุตบอลนิดนึงนะคะ ครึ่งควบลูกควบควบกันไปงงๆนิดนึง

ไม่โกรธค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะ